ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
เพื่อนชวนกันไปล่าสัตว์ป่า อ่า อืม
ที่ลำปางนะครับชวนกันไปล่าหมูป่าบนดอย
สุดท้ายเนี่ยเห็นอะไรแบบตะคุ่มตะคุ่มนึกว่าหมูป่า

ยิงเปรี้ยงใส่ไปเสียงร้องโอ้ยเอาเพื่อนเราเองฮะ
คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงนะครับทุกผู้ชมครับ

ตำรวจก็ต้องคุมตัวไว้ก่อนตามขั้นตอนแล้วครับทุกผู้ชมครับ
แต่นี่ฮะเขาก็ร้องไห้
พร่ำบอกแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ
นี่ญาติญาติก็มาปลอบใจกัน
ผู้ชายคนนี้ชื่ออารามพงศ์นะครับ

เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังเงินอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง

หลังจากก่อเหตุใช้ปืนลูกซองแบบกระสุนลูกปลาย
ยิงใส่เพื่อน ที่ไปหาหมูป่าบนดอยด้วยกัน

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวุฒิพงศ์สมทอง

เขาไปหาหมูป่าบนดอยม่อนป่าหมดนะฮะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้ฮะ

วิ่งไปดูก็ถูกยิงนะฮะ
สุนเข้าร่างกายเยอะเลยกับลูกปลายนะครับ

เหตุการณ์ช่วงที่กู้ภัยกับตำรวจสพแม่ทะ
หลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ดอยม่อนป่าหมดนะฮะในพื้นที่ตำบลวังเงินอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
นายวุฒิพงศ์เสียชีวิตอยู่บนดอย
ก็ต้องช่วยกันลำเลียงร่างลงมาจากดอยนะครับ
ท่านผู้ชมลองฟังดีนะฮะในคลิปเนี่ย
จะมีเสียงของนายอารามพงศ์เนี่ยร้องไห้แล้วก็บอกตลอดเวลาบอกผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ นี่เราพยายามที่จะ ดันเสียงขึ้นนะฮะแต่จะมีเสียงของเขาลอยๆอยู่
ก็จะมีเสียงของเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะฮะที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สภาพศพ

ก็จะมีเสียงเขาฮือฮืออยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับผู้ที่เป็นมือยิงนะครับ
ใส่เสื้อแขนยาวลายพรางสวมกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินนะครับ
มีรูกระสุนปืนลูกปลายกระจายอยู่ทั่วใบหน้านะครับ
ลูกนี่ทะลุออกไปยังแก้มซ้ายเลยนะครับ
แล้วมีปืนลูกซองยาวตกอยู่กระบอกหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
จากนั้นก็ลำเลียงร่างลงจากดอยนะครับแล้วก็ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
บอกว่าเมื่อวานนี้วุฒิพงศ์เนี่ย
เขาชวนมาหาหมูป่าบนดอยด้วยกันมาเมื่อค่ำ
โดยวุฒิพงศ์เป็นคนให้เขายืมปืนกระบอกที่เจอนี่แหละนะฮะ เพื่อจะไปหาหมูป่า
จากนั้นพอมาถึงบนดอยก็แยกกันไปนั่งเฝ้าหมูป่า ตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนะฮะจนถึงเช้ามืดตี
อารามพงศ์เนี่ยบอกว่าเขาเห็นอะไรที่มันแบบ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวเนินดินฝั่งตรงข้ามเขา
แล้วเขาคิดว่าเป็นหมูป่าเขาก็เลยลั่นไกลออกไปนัดหนึ่ง
พอยิงออกไปนัดนึงเนี่ยนะฮะมีเสียงคนร้องโอ๊ยตามมาก็เลยวิ่งไปดู พบว่าเป็นวุฒิพงศ์เพื่อนของเขา
ถูกยิงแล้วก็นอนฟุบอยู่ตรงนั้นอารามพงศ์บอกผมก็พยายามช่วยเหลือทุกอย่างนะ
หาผ้ามาเช็ดเลือดเอาน้ำมาให้กิน เพื่อจะไปเรียกคนข้างล่างมาช่วย
แต่สุดท้ายวุฒิพงศ์ก็หมดลมหายใจไปก่อน เขาก็เลยตัดสินใจเดินลงมาจากดอย
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เขาก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
แกขึ้นไปอยู่บน พุ่นแล้วครับ อีกเอ่อบนสันต่อบนแล้วครับ แล้วแก เดินย้อนกลับมา

ครับ ขอบ
สิแตกแล้ว

ทางฝั่งครอบครัวของนายอร่ำพงศ์

ทุกคนก็บอกว่าก็เชื่อว่าอารามพงศ์เนี่ย

เพราะไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องฆ่ากัน
เนื่องจากทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนบ้านที่มีไมตรีต่อกัน
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน น้องชายร้องไห้ ร้องไห้แบบเสียใจมากครวญครางตั้งแต่ ตรงทุ่งนาแล้วบนบนภูเขาอะมันหลายสิบกิโล ก่อนจะขึ้นไปก็ได้ยินตามเสียงร้องไห้ไปก่อนจะไปแล้วรู้แล้วกลัวเขาคิดสั้นมากเพราะเขาน่ะ คิดมาก แล้วเขาเป็นเพื่อนรักกันกินข้าวด้วยกัน

พอไปถึงปุ๊บญาติเราไม่มีอยู่บนนั้นสักคน
พอเจอพี่สาวปุ๊บเขาวิ่งโผล่กอดพี่ทันที
แล้วบริเวณที่ศพเขาเช็ดแล้วกราบนั่งกราบศพเป็นร้อยครั้งพันครั้ง

ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าหลังจากที่มีการยิงกันบนดอยเนี่ยนายอารามพงศ์เขาโทรศัพท์มาหา
ร้องไห้คร่ำครวนบอกให้มาช่วยหน่อย
เขาก็เลยรีบบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจแล้วก็ไปตรวจสอบกัน
ซึ่งเชื่อว่านายอารามพงศ์ ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านายวุฒิพงศ์อย่างแน่นอน
เพราะทั้งคู่เขาสนิทสนมกันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
ขณะที่ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ส่วนศพของนายอารามของนายวุฒิพงศ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลลำปาง
เพื่อใช้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สพแม่ทะตอนนี้คุมตัวนายอร่ำพงศ์ไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวรอการชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะแล้วก็การรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์ว่านายอารามพงศ์ไม่ได้ตั้งใจยิงเขาอย่างที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยอาจจะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะฮะ
แล้วก็ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
จะแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ